คุณผู้ชมครับเราไปดูคลิปนาทีชีวิต
ขณะที่ลูกเรือการบินไทยไปร่วมงานวิ่งมาราทอน
แล้วไปเจอคนจมน้ำต่อหน้าต่อตานะครับ
วิชาที่ฝึกมาในการช่วยกู้ชีพผู้โดยสาร

เขาจึงใช้วิชานี้มาช่วยกันปั๊มหัวใจ

ไปติดตามเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์สุดระทึกเป็นวินาทีชีวิต
แล้วก็ญาติของผู้ที่ประสบเหตุ
ก็ตกอกตกใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงแรมที่จังหวัดระยองครับ

ไปเจอกับชายที่ประสบเหตุจมน้ำ
หลังจากชายคนนี้ลื่นล้มหัวฟาด

แต่เมื่อจมหายไปนานไม่โผล่ขึ้นมาสักที
ตกใจครับรีบตะโกนเรียกคนช่วย

ที่เคยได้รับการฝึกช่วยชีวิตผู้โดยสารกรณีฉุกเฉินบนเครื่องบิน
ได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาช่วยกันปั๊มหัวใจ

ทำให้ชายที่จมน้ำขาดอากาศหายใจนาน

แล้วก็ตอนที่ลูกเรือกำลังปั๊มช่วยชีวิตเนี่ยนะลูก
โอ้โหกรีดร้องก็ห่วงคุณพ่อค่ะ
จนกระทั่งหายใจอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลต่อ
ตอนนี้ครับอาการปลอดภัยแล้ว

เขาขอชื่นชมในการทำความดีของลูกเรือการบินไทยทั้งสามคน
ที่ช่วยเหลือชีวิตของชายคนนี้จนสำเร็จ
และถือว่าเป็นการช่วยชีวิตของคนในครอบครัวของชายคนนี้ด้วยนะครับ

ขอกราบหัวใจของลูกเรือจริง